สำหรับผู้ที่มีอาการไม่พึงประสงค์
หลังจากฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปนะครับ
ตอนนี้ต้องจับตามองไปที่สงราย
รายแรกเป็นสาวโคราชที่ฉีดวัคซีนไปสองวัน

อันนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบว่าเกิดจากวัคซีนหรือไม่
แต่ในเบื้องต้นเขาบอกว่าไม่ได้เกิดจากวัคซีน
แต่ว่าเป็นโรคประจำตัวนะครับ
ส่วนอีกรายเป็นผู้เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายวัยห้าสิบปี

กรณีของผู้ชายที่จังหวัดปฐุมธานี

จากผู้มนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ

ก็คือพอนายแพทย์ชะลอสานติวรางคณานะครับ
เปิดเผยว่าได้พิจารณาการจ่ายเงินช่วยเหลือกรณีผู้รับบริการ
ได้รับความเสียหายจากการรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้ว

ก็คือนายสมชายม่วงวังอายุห้าสิบปี
ได้รับวัคซีนโควิดสิบเก้าที่จังหวัดปฐุมธานี

แล้วก็เสียชีวิตหลังจากรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ไป ห้า วันนะครับ

เสียชีวิตคนนี้เป็นหัวหน้าครอบครัว
ต้องเป็นผู้ดูแลทั้งบีดามารดา
และเป็นผู้หารายได้หลักของครอบครัว
ดังนั้นในเบื้องต้นนะครับคณะกรรมการจึงลงมติ
เสนอจ่ายเงินช่วยเหลือสี่แสนบาทก่อน
สำหรับการพิจารณาจ่ายเงินช่วยเหลือนั้นนะครับ
ผู้ที่สงสัยว่าได้รับผลกระทบ
หรือเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีน

ไม่ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ก็เหมือนกรณีนี้นะครับ
และเมื่อพิจารณาจ่ายเงินช่วยเหลือไปแล้ว
ภายหลังหากพิสูจน์พบว่าไม่เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีน
ก็จะไม่มีการเรียกเงินคืนแต่อย่างใดนะครับ

ซึ่งก็เป็นกลไกทางสังคมในการให้ความช่วยเหลือ

ที่สปสชเขายอมจ่ายไปแล้วเคสหนึ่งนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านของผู้เสียชีวิต
ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีแล้วครับ

ซึ่งก็คือนายสถาพรม่วงวัง
ตัวลูกชายเองก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่า
ลูกชายก็ติดใจการเสียชีวิตของผู้เป็นพ่อ
ก็เลยร้องเรียนไปทางสสจปฐุมธานี

เพื่อขอให้มีการผ่าศพพ่อพิสูจน์การเสียชีวิต
แล้วก็มีการเรียกร้องเงินเยียวยา
เพื่อนำมาดูแลปู่แล้วก็ย่าที่อายุมากแล้ว

เพราะว่าพ่อของเขาถือว่าเป็นเสาหลักของบ้าน

ไม่มีคนหาเงินหารายได้กับครอบครัว

ล่าสุดเนี่ยได้รับเงินเยียวยา สี่แสน บาทแล้วผ่านทางบัญชีธนาคารเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะครับ ด้านของนายสมศักดิ์ม่วงวังซึ่งเป็นพ่อของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าก็รู้สึกดีใจที่รับความเป็นธรรมแล้วก็ได้เงินเยียวยามา
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ลูกกลับคืนมามากกว่า
อยากได้ชีวิตลูกกลับคืนมานะครับ
เพราะลูกชายเป็นคนที่คอยดูแลทุกอย่างในบ้าน
พ่อของผู้เสียชีวิตยังพาผู้สื่อข่าวของเรา

ที่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเลยคุณ
คือยังคงปล่อยไว้ตามเดิมเพราะว่าคิดถึงลูกนะครับ
เวลาพ่อเองคิดถึงลูกก็จะมานอนเล่นตรงที่นอนตรงนี้
แล้วก็จะเอาภาพถ่ายหน้าศพมาติดไว้ที่เสา
แล้วก็คอยมองหน้าลูกชายตลอดเวลานะครับ
พ่อบอกว่าแม้ว่าจะไม่อยากมองเท่าไหร่นัก
เพราะว่าทนความคิดถึงไม่ไหว
เวลามองน้ำตาก็จะไหลทุกครั้ง
แต่มันคิดถึงจริงนะฮะ
คิดถึงก็มานอนมองรูปเขา พอมานอนตรงนี้นะเว้ย
ไปพูดไปพูดมาน้ำตามันไหลอีกแล้ว

ดูแลเราพ่อกินข้าวยัง
กินข้าวกับพ่อเออกินแล้วกิน
ส่วนท่านผู้ชมฮะมาดูที่คุณหมอยงโพสต์ต่อนะครับ
เรื่องของอาการไม่พึงประสงค์นะครับ

เกิดขึ้นหลังการรับวัคซีน

ที่เกิดขึ้นหลังการรับวัคซีนในสองสัปดาห์
เราจะรวบรวมว่าเป็นอาการไม่พึงประสงค์
แล้วก็จะมีการสรุปว่าเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือไม่

เช่นฉีดวัคซีนและเสียชีวิตในสองวันต่อมา
ก็ถือว่าเป็นอาการไม่พึงประสงค์อย่างร้ายแรง
แต่เมื่อไปศึกษารายละเอียดพบว่าการเสียชีวิตนั้น
อาจจะถูกยิงตาย ก็ต้องศึกษาต่อไปว่า ค่ะ
มีผลทำให้มีพฤติกรรมก้าวร้าวด้วยหรือไม่
ถ้าก้าวร้าวแล้วไปหาเรื่องคนและถูกยิงตาย
ก็อาจจะเป็นสาเหตุได้
อันนี้หมอยงเปรียบเทียบเปรียบเปลยไว้แบบนี้นะฮะ
คือทุกเคสต้องมีการศึกษาทั้งสิ้น
ใช่นี่ขนาดหมอยงบอกว่าออกจากโรงพยาบาลแล้วเดินตกท่อ
นี่ต้องหาสาเหตุเหมือนกันนะว่าเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือเปล่า
ฉีดวัคซีนปั๊บเวียนศีรษะแล้วเดินตกท่อ
แต่ถ้าเกิดไปเดินแล้วสะดุดตกท่ออันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ก็ทุกกรณีไปหมอยงบอกว่าต้องมีการเก็บข้อมูลศึกษาข้อมูลนะครับ
ดังนั้นเมื่อเกิดอาการไม่พึงประสงค์โดยเฉพาะอาการใหม่
จะต้องมีการรายงานว่าโรคนั้นเกี่ยวข้อง
หรือเป็นอาการข้างเคียงจากวัคซีนหรือไม่
ของไฟเซอร์อย่างนี้ขณะนี้มีรายงานการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ

ซึ่งข้อมูลตรงนี้นักวิชาการหมอทั่วโลกกำลังเฝ้าระหวังกันอยู่นะครับ

อย่างไรก็ตามวัคซีนที่ใช้อยู่ในขณะนี้
เป็นวัคซีนใหม่หมดทุกยี่ห้อเลยฮะ
จำเป็นต้องบันทึกอาการไม่พึงประสงค์ลงอย่างละเอียด

ผลเสียที่จะเกิดจากการฉีดวัคซีน
เราจำเป็นจะต้องใช้ทั้งเหตุและผล
เข้ามาร่วมวิเคราะห์และตัดสินใจนะครับ

ข่าวในเชิงลบจะออกมาเร็ว
และผู้คนก็สนใจส่วนใหญ่สนใจข่าวในเชิงลบนี่แหละฮะ

เกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีน

ก็จะเงียบไปเช่นในรายการการเสียชีวิต
จะเป็นข่าวอย่างรวดเร็วนะครับ
แต่ผลของการสอบสวนต้องใช้เวลา

ก็ไม่เป็นข่าวอีกเลยนะครับ
นี่เป็นสิ่งที่คุณหมอยงได้สะท้อนเอาไว้